เป็นอินโดนีเซียซึ่งทีมไทยเนี่ยนะครับชนะมาก่อนในเกมก่อนหน้านี้ครับ
ข่าวนี้นะครับก็ส่งผลแน่นอนนะครับโดยเฉพาะกับทีมไทยโดยตรงแหละครับ
โดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันของฟีฟ่าชี้แจงหลักเกณฑ์ในการคิดคะแนน
อันดับสองที่ดีที่สุดของการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียรอบที่สอง
หลังจากที่เกาหลีเหนือยืนยันถอนตัวจากการเข้าแข่งขันครั้งนี้แล้วกลุ่มของเกาหลีเหนือเองก็คือกลุ่ม เอช ครับ
จะคงเหลือการแข่งขันเป็นแค่สี่ทีมและผลการแข่งขันทั้งหมดของทุกทีมที่เจอเกาหลีเหนือจะถูกยกเลิกทั้งหมด
สำหรับกลุ่มอื่นที่มีห้าทีมครับยังคงแข่งขันกันตามปกติจนจบโปรแกรมของการแข่งขัน
แล้วก็ทีมเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยจะเข้ารอบไปไม่ต้องสนใจกรณีอื่นเลยนะครับ
ส่วนที่สองเนี่ยจะมาคิดตรงนี้แหละครับต้องเอาคะแนนมาเทียบกับทีมในสายอื่น
ซึ่งการคิดคะแนนของทีมอันดับสองเมื่อเทียบกับสายอื่นจะต้องตัดผลงานการเจอกับทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มออกทั้งสองนัดนะครับ
ซึ่งทีมที่มีคะแนนดีที่สุด สี่ หรือ ห้า ทีมนะครับจาก แปด ทีมไม่รวมกาตาร์จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
จากการประกาศดังกล่าวครับกรณีที่ทีมไทยจบอันดับที่สองของกลุ่มจะค่อนข้างเสียเปรียบทีมในสายอื่นๆเนื่องจากคาดการณ์ว่าในสายของทีมชาติไทยทีมชาติอินโดนีเซียนั้นจะเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่มครับ
คราวนี้มาดูครับถ้าเกิดทีมไทยจบที่สองแมชที่จะถูกคิดคะแนนมีดังนี้นะครับกรณีที่อินโดเป็นอันดับสุดท้ายนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะคิดคะแนนเกมเสมอเวียดนาม ศูนย์ศูนย์ ชนะ ยู เอ อี สองหนึ่ง แพ้มาเลเซีย หนึ่งสอง เสมอเวียดนาม ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เหลือเกมกับ ยู เอ อี แล้วก็มาเลเซียที่เราจะเตะกันนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน ส่วนคะแนนรวมของทีมไทยครับกรณีเป็นที่สอง ก็จะเท่ากับห้าแต้มที่มีตอนนี้นะครับจากการตัดผลกับอินโดออกแล้วก็
ผลงานเกมเจอกับ ยู เอ อี แล้วก็มาเลเซียที่เหลืออยู่ แล้วมาเทียบกรณีต่อครับทีมไทยจบอันดับสองของกลุ่มในกรณีที่มีการคิดคะแนนแบบเดิมเนี่ยนะครับกับแบบใหม่มันต่างกันอย่างไรก็จะเกิดการเสียเปรียบพอสมควรนะครับเปรียบเทียบให้ดูยึดจากกรณีที่ไทยต้องเก็บเจ็ดหรือว่าเก้าแต้มจะการันตีคว้าอันดับสองที่ดีที่สุดเป็นอย่างน้อยในทางทฤษฎีกรณีคิดคะแนนแบบเดิมนะครับถ้าเกิดไทยต้องเก็บ เจ็ดถึงเก้า แต้มคะแนนรวมของไทยเนี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด คะแนนแล้วคาดการโซนคะแนนที่ปลอดภัยเมื่อพิจารณา

ครับอันดับสองให้ดีสุดพิจารณาจากทีมที่เข้ารอบจากการคัดเลือกในรอบที่แล้วนะครับมีคะแนนอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนนฉะนั้นปลอดภัยสุดนะครับสิบแต้มแย่สุดดีกว่าเก้าแต้มเนี่ยลุ้นเหนื่อยแต่ถ้าสิบเอ็ดคะแนนเนี่ยเข้ารอบครับ ส่วนข่าว